นำตัวแทนผู้ชนะรอบคัดเลือก หนึ่งร้อยห้า คนจาก สามสิบห้า สนามทั่วประเทศใน สอง ไฟลท์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ